ทนายรณรงค์ฟังแล้วเอายังไงล่ะอย่างนี้ โอ้มันต้อง

ถ้าไม่มีลูกเนี่ยตัดสินไม่ยากไม่อยู่กันก็ไปหย่า

ถ้าสมมุติว่าวันข้างหน้าตรวจแล้วมันใช่
และไอ้วันนี้จะไม่ดูแลเหรอ

ค่านัดตรวจไปผ่าคลอด
แล้วต้องมีคนมาดูตอนช่วงเขาคลอดด้วยนะ
ทำคนเดียวไม่ได้ อันเนี้ยก็ต้องรับผิดชอบ
ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือ
ตัวน้องเนี่ยเขาคิดค่าหย่าสามแสน

ค่าหย่าแล้วมันต้องมีค่าดูแลบุตรด้วย

ถ้าพ่อรวยขอโทษนะถ้าพ่อรวยคุณก็ต้องจ่ายเดือนเป็นแสน
ใครฟ้องใครได้บ้างเนี่ยดูแล้วมันชนละมุนวุ่นวาย
ตามกฎหมายเขาเป็นพ่อตามกฎหมายอยู่แล้ว

ทะเบียนสมรสแล้วกระติ๊บที่เขาอยู่มาสิบปีของเขาอะ
คือตามกฎหมายเนี่ยทะเบียนสมรสเนี่ยเขาสามารถฟ้องผู้หญิงคนอื่น
ที่ไม่ใช่เมียตามทะเบียนสมรสได้เพื่อเรียกค่าเสียหาย

แต่ปัจจุบันเขาคือภรรยาตามกฎหมาย
ก็ตอนไปจดทะเบียนก็มีสติสัมปัชญาครบถ้วนอยู่
แล้วที่สำคัญการจ่ายเงินให้เขาเพื่อให้เขาหย่าเนี่ย ครับ

คำว่าแจ้งความเท็จเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะคนที่ไปจดตอนหลังนะ
จดตอนแรกก็มีแล้วคดีลักษณะแบบนี้
ติดคุกนะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่ารอลงอาญานะ